เฉพาะสถานการณ์เรื่องการชุมนุมที่เพิ่งจะผ่านพ้นไป
จะไปดูรายงานจากสื่อต่างประเทศกันหน่อยนะคะ
ที่เขารายงานว่านักเคลื่อนไหว เรียกร้องประชาธิปไตยในฮ่องกงเนี่ย
เขาก็เกาะติดสถานการณ์ การชุมนุมในบ้านเราด้วยเหมือนกันแล้วก็มีการแสดงความคิดความเห็นเข้ามาด้วยครับ
นอกจากสื่อต่างชาติจะเกาะติดการประท้วงรัฐบาลไทยในครั้งนี้อย่างใกล้ชิดแล้วเนี่ยนะคะ
ผู้เคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยอย่างนายโจชัวหว่อง ซึ่งเป็นหนึ่งในแกนนำเรียกร้องประชาธิปไตยในฮ่องกงเนี่ยนะ
เขาก็มีการเผยแพร่ข้อความผ่านทางทวิตเตอร์ส่วนตัวด้วย ก็เนี่ยค่ะ
พูดถึงการประท้วงในบ้านเราในประเทศไทย ก็ระบุว่าชาวไทยเนี่ยออกมาประท้วงท่ามกลางสายฝน
เพื่อต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตยและก็อนาคตของพวกเขา ซึ่งผู้กล้าในประเทศไทยได้สร้างประวัติศาสตร์อีกครั้ง
นายโจชัวหว่องเนี่ยระบุด้วยนะคะว่าสิ่งที่ทำให้เขาได้ขนลุก
คือการที่คุณป้าวัยหกสิบแปดปีบอกว่าเธอออกมาต่อสู้เพื่ออนาคตของลูกหลาน
มีความหวังว่าในวันที่เธอเนี่ยจากไปลูกหลานก็จะมีเสรีภาพ
ซึ่งนายโจชัวหว่องก็ทิ้งท้ายแล้วก็ให้กำลังใจผู้ประท้วงค่ะ
โดยระบุว่าชาวฮ่องกงเป็นกำลังใจให้คนไทย มีการติดแฮชแท็กด้วย
สิบเก้า กันยาทวงคืนอำนาจ ทวงอำนาจคืนราษฎรนะคะ
เขามีการรายงานความเคลื่อนไหวเรียกร้องประชาธิปไตยในประเทศไทยอย่างใกล้ชิด
รายงานบทสัมภาษณ์ของนายพริชชิวารักษ์หรือว่าแพนกวิน ที่เขามีการให้สัมภาษณ์นะคะ
กับข่าวต่างประเทศ บอกว่าวันนี้เป็นวันประวัติศาสตร์
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นประเทศไทยจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
แล้วก็มีการแสดงเจตนารมณ์ในการพยายามแก้ปัญหาของประเทศตั้งแต่ฐานราก
ยังไม่หมดนะคะคุณผู้ชมยังมีจากสำนักข่าว
สำนักข่าวจากตะวันออกกลางนี่นะ เขาก็มีการติดตามข่าวการประท้วง
คือตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ แล้วก็มีบทสัมภาษณ์ของผู้ประท้วงเนี่ย
หลายราย หนึ่งในนั้นคือหญิงวัยสี่สิบปีจากจังหวัดเลยค่ะ
ที่ระบุว่าเธอใช้เวลาในการเดินทางไกล แปด ชั่วโมง
เพื่อมาให้กำลังใจเยาวชนที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย อีกทั้งยังมีความกล้าคิด
กล้าทำมากกว่าคนยุคเก่า ถึงเวลาแล้วที่รัฐบาลต้องคืนอำนาจให้แก่ประชาชน
โดยสำนักข่าวอัลจาซีราเนี่ยนะเขารายงานข้อเรียกร้องสามประการของผู้ประท้วงค่ะ
คือให้ยุบสภาร่างรัฐธรรมนูญใหม่แล้วก็หยุดคุกคามประชาชน
ก็เป็นความให้การสนใจจากทางด้านของสื่อต่างประเทศด้วยนะคะ
ทีนี้ทางด้านของคณะกรรมาธิการกิจการต่างประเทศสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ
เขาก็ออกมาเผยแพร่แถลงการของนาย อีเรียสเอนเกลประธานกรรมาธิการค่ะ
บอกว่าพันธมิตรระหว่างสหรัฐไทยมีรากฐานบนการเคารพคุณค่าประชาธิปไตย
เรียกร้องให้รัฐบาลไทยเคารพสิทธิของประชาชนในการชุมนุม
และแสดงความคิดเห็นในการประท้วงครั้งนี้นะคะ
ครับ หลังจากที่สถานการณ์ทุกอย่างก็ผ่าน